กินเตี๋ยวข้างทางก็จอดรถกินเตี๋ยวเสร็จก็กลับมาที่รถ
จังหวะกลับมารถของเขาเนี่ยโดนรถอีกคันเฉียวกระจกมองข้างแตกเลย
ขับตามไปครับขับตามไปทันกันแล้วเรียกจอดจอดจอดจอดจอด
ลงมาคุยกัน อีกฝ่ายหนึ่งบอกไงนะเฮ้ย กูลูกในพล
อื้อหือ มึงรู้ไหมกูเป็นลูกใคร มึงไล่มา ฮะ มึงไล่มาสิ

มึงไล่มา
เอ้ย มา ว้าว
ท่านไหนรีไลท์ท่านไหนเขียนข่าวนี้เก่งจริงเลย

สามารถแกะออกมาได้ว่าเขาพูดว่าอะไร
เสียงที่เขาตะโกน

โอ้โหรู้ได้ยังไงครับโอ้โหเก่งจริงแต่ดูคนนี้ก่อน

ลูกในพล นี่แหละคลิปนี้เผยแพร่โดยเจ๊ม้อย วี พลัส ครับ
ม้อยวีพลัสผู้ก่อเหตุเมาแล้วขับชนกระจกข้างรถนะครับ
จอดอยู่ริมทางเสียหายนะครับพอจะเคลียร์ก็อ้างว่า
ลูกในพลแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายคู่กรณีด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ผู้เสียหายคือนายมงคลเชิดปรุหรือช่างโอ
ช่างโอไปแจ้งความแล้วนะช่างโอไปแจ้งความที่สพโพกลางนะครับ
กับรถกระบะนั่นแหละที่มีร่องรอยเฉียวชนกระจกข้างแตก
แล้วก็มีรูปถ่ายวันที่เกิดเหตุด้วยเพื่อจะเอาผิดกับผู้ชายในคลิป
ช่างโอเล่าบอกว่าโอ้โหพี่ตีสองแล้วมั้งตีสองของยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ย
ผมมาจอดรถกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนบายพาสจอดที่ไหลทางน่ะ
กินเสร็จผมก็เดินมาที่รถเดินมาที่รถเสร็จปั๊บจู่รถคู่กรณีนะครับ
คุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้หยุดลงมาดูด้วยตัดสินใจขับตามเนี่ย
ขับตามตามตามพอทันกันก็ส่งสัญญาณโบกมือให้จอดจอดจอด
พี่จอดลงมาคุยกันก่อนพอคู่กรณีลงจากรถมา
คุณผู้ชมฮะตอนนั้นดูแล้วคล้าย คล้ายคนเมาครับ คล้ายคนเมา
แต่พอเข้าไปคุยไปเจรจาจะบอกโอ้พี่เนี่ยค่ากระจกค่าซ่อมเนี่ย
พันห้านะพี่นะยังไงพี่ช่วยดูแลผมด้วย
ทีแรกนึกว่าจะจบไม่จบครับ
จู่โวยวายขึ้นมาอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนั่นแหละ
นะครับแล้วอ้างตัวว่ากูนะลูกในพล
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
มีใครถามเขาหรือเปล่าพี่เบิร์ตว่าเขาเป็นลูกใคร
ไม่รู้คงอยากบอกมันเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งนะ
ถ้าเป็นลูกระดับนี้มันต้องประกาศให้ใครเขารู้
คู่กรณีนะก็ยังไม่หยุดคุณผู้ชมตะโกนด่าอยู่เนี่ย
แล้วด่ายาบคล้ายนะครับ
จะให้ผมพูดให้ฟังไหมอย่าดีกว่าหยาบนะครับ
นี่แหละก็ปรีมาเตะเข้าที่หลังอีก
ตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีครับเขาเลยวิ่งหนีก่อน
แล้วที่มาแจ้งความพี่พี่จะเอาเรื่องอะไรบ้างอะ

เนี่ยเรือกระจกมองข้าง
ซ่อมให้ผมละกันมันไม่แพงหรอก
เออแล้วเรื่องที่พี่บอกเขาทำร้ายร่างกายพี่
ถอยออกมาก็วิ่งเตะโดนเราไหม โดน อ๋อ ไม่เป็นไรผมเจ็บไม่เยอะ

ดอมอยากรู้ว่าพี่ลูกใครอยากรู้ไหม

นะครับบางทีพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ลูกใคร
เออ รู้ป่ะกูลูกใครอย่างนี้ใช่ไหม